เหตุการณ์ฝนตกน้ำท่วมขัง

แต่ไปเจอภาพหนึ่งในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ

มีแม่ค้าเนี่ยเอาหม้อไปคล้าย
ไปตักเป็นน้ำท่วมขังรอการระบาย
ชาวเน็ตก็เฮ้ยเอาไปล้างจานหรือเปล่า

เป็นอย่างนี้นะคะวงกลมเอาไว้แล้วก็มาแชร์กันต่อ
ทำเอาแบบเอ๊ะยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้
ภาพนี้ค่ะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
ด้านหน้าสถานีขนส่งหมอชิดสอง
ภายหลังฝนตกหนักแล้วก็มีการจราจรที่ติดขัด

จากภาพจะเห็นว่าคล้ายกับแม่ค้าคนนี้
กำลังล้างหม้อแล้วก็ชามก๋วยเตี๋ยวด้วยน้ำรอระบาย
ท่วมขังบนผิวจรจร
จึงทำให้เกิดเสียงวิจารณ์เป็นจำนวนมาก

ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทันทีค่ะ

นี่ไม่ใช่การล้างหม้อชาม
แต่เป็นการนำภาชนะที่ไม่ใช้แล้ว
มาตักทำความสะอาดพื้นเท่านั้นนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็เลยลงพื้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งตั้งอยู่หน้าสถานีขนส่งหมอชิดสองค่ะ
พบกับนางจิราพรบุภาธีอายุห้าสิบสองปี
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นหญิงสาวที่ปรากฏในภาพด้วยนะคะ
นางธีรพรอยู่กับญาติญาติ

เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนัก

เลยทำให้ทรายที่หน่วยงานรัฐนำปูไว้

เกิดกระจายเลอะเทอะเกลื่อนกลาดพื้นที่โดยรอบ
ก็เลยนำหม้อสแตนเลสที่ชำรุดนะคะ
ตักน้ำที่ท่วมขังอยู่บริเวณผิวถนน

แล้วก็เพื่อที่จะเดินแล้วไม่ลื่นเม็ดสายนะคะ

นางจิราพรยืนยันว่าเป็นหม้อที่ชำรุด
แล้วก็ปกตินำมาวางไว้รองตระก้าถั่วงอก

โดยก็มีถุงพลาสติกวางซ้อนไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ
ส่วนภาพที่คล้ายกับกำลังล้างชามเนี่ย

โดยยืนยันว่าไม่ได้ล้างแต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ภาพถูกเผยแพร่แชร์ว่าเน็ตไปหนึ่งวันเนี่ย
ก็คุณป้าบอกว่าเมื่อคืนนี้มีลูกค้าลดลงไปบ้าง
มีเสียงของคุณป้าเจ้าของร้านมาฝากกันด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายสุรพลพลเมืองศรี
สามีเจ้าของร้านยังพาผู้สื่อข่าว
ไปดูถังน้ำขนาดใหญ่จำนวนสองถัง

บริเวณร้านนะคะ เพื่อจะยืนยันว่าทางร้านเนี่ยใช้น้ำสะอาดในการล้างภาชนะ
แล้วก็อุปกรณ์ปรุงอาหารตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ
โดยก็ยอมรับนะคะว่าเสียใจแล้วก็เสียขวัญที่มีการแชร์ภาพดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมาก
ส่วนที่บางคนตั้งข้อสงสัยนะคะว่าทำการรุกล้ำทางเท้าสาธารณะหรือเปล่าแบบนี้
เจ้าของร้านยืนยันว่าเป็นการเช่าที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งมีอาณาเขตแบ่งแยกชัดเจนกับทางเท้าของกรุงเทพมหานครที่ปูด้วยอิฐตัวหนอนค่ะ